มีอีกหนึ่งเมนูที่อยากจะให้ดูกันคุณผู้ชมครับ
กับขนมเกษรลำเจียกหน้าตาเป็นยังไงไปดูกันครับ
ที่ร้านมาลีขนมไทยในตลาดเก่าหนึ่งร้อยปีอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง

หน้าตาเป็นยังไงก็เป็นแบบนี้ขนมเกสรลำเจียกครูมาลี
เฮ้ยมันจะเป็นม้วนแบบนี้เหรอ
วิธีการทำเขาทำกันยังไงเดี๋ยวจะได้ดูกันนะครับ
แต่บอกไว้ก่อนว่าขนมแบบนี้หาทานได้ยากนะ
ไม่ได้หาทานกันง่ายเพราะว่าวิธีการทำมันก็ต้องพิถีพิถันกันพอสมควรเลยทีเดียว
ส่วนรสชาติมันก็จะเป็นเนื้อแป้งที่จะนุ่มลิ้นรสชาติจะหวานหน่อย
มีความหอมของมะพร้าวรับประทานตอนร้อนแล้วก็นี่พอเอาขึ้นมาจากเตา
จะยิ่งอร่อยมากเลยทีเดียว
ขนมชนิดนี้เขานิยมทานในช่วงเทศกาลหรือว่างานมงคลต่างนะครับ
นี่คือวิธีการทำคนทำก็คือป้ามาลีนี่แหละฮะเป็นผู้สืบสาร
โดยทำขนมลำเจียกจะมีส่วนประกอบอยู่สามอย่างก็คือแป้ง
น้ำตาลและมะพร้าวจริงเพิ่มอีกอย่างหนึ่ง ก็คือกระทะนี่แหละฮะ ต้อง มีนะฮะ อะไร อันนี้ขาดไม่ได้
ขาดไม่ได้เลยวิธีการทำก็อย่างนี้แหละครับร่อนแป้งลง
ไปแบบนี้นะครับลงไปในกระทะพอมันเจอความร้อน
มันก็จะกลายเป็นแผ่นแล้วก็ค่อยซ้อมันม้วนมันขึ้นมา
แบบนี้พอมันได้ที่ออกมาแล้วก็จะเป็นม้วนแบบนี้
สีสวยแล้วก็ไปใส่แพ็คริงเอาไว้อุ้ยน่าทาน
คล้ายกับแผ่นโรตีสายไหมมองเผิน

ฟังแล้วดูเหมือนทำง่ายนะแต่มันก็มีความยากอยู่พอสมควร

เพราะฉะนั้นไม่แนะนำให้ทำเอง
ทำไม แนะนำให้ไปซื้อทาน ใช่สิก็แนะนำให้ไปลองลิ้มชิมรสกันดู
ที่ร้านมาลีขนมไทยตลาดเก่าร้อยปีอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง
รับรองว่าอร่อยละมุนลิ้นอย่างแน่นอนกับขนมเกสรลำเจียก
โอ้โหลำเจี๊ยก ขนมเกสรลำเจียกเนี่ยไม่ค่อยได้เคยเห็นไม่ค่อยได้เคยทานนะคะ ชื่อเขาเพราะเนาะ
แต่ว่าที่เราคุ้นเคยกันดีก็คือกลีบลำดวนอะไรอย่างนี้คุณ
แต่พอเกษรลำเจียกเนี่ยเฮ้ยไม่คุ้นแล้ว
ว่าเหมือนเป็นชื่อขนมที่เหมือนกับชื่อของดอกไม้กลีบลำดวนก็จะคล้ายคุกกี้สิงคโปร์
แต่เกษรลำเจียกก็จะมีเป็นเหมือนแป้งแล้วก็
มีไส้ข้างในแห้งหน่อยแต่หนึบดู
ทานกันดูหรือว่าใครเคยทานแล้วอร่อยยังไงก็เล่าให้ฟังหน่อย
บางคนบอกว่าไม่ชอบหรอกหุงอุ่นตุ๋นต้มหนึ่งชอบแบบของหวาน ส่งมา สายหวานสายหวานนี่คุณชนะก็หวานนะช่วงนี้

หลายโลกก็ได้แหละนะ